ส่วนสาวคนนี้ไม่รู้ว่าต้องพึ่งศาสตร์มูเตลูหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าคุณแม่ออกมาโพสต์เดือดมากในโซเชียล
คล้ายกับว่าเป็นการต่อว่าลูก
ซึ่งคุณแม่เองล่าสุดนะคะ
ได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วเราก็ได้มีโอกาสเจอน้องพิมอีกทีนึงค่ะ

น้องพิมเนี่ยได้เปิดใจถึงเรื่องนี้อีกครั้ง
เจ้าตัวบอกว่าพี่หนูเนี่ยไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
เพราะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้สร้างบาดแผลให้กับคนในครอบครัวทุกคน

พร้อมกับบอกได้ว่าสุดท้ายครอบครัวก็คือครอบครัว
แม้ว่าจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่เข้าใจกันไปบ้าง

ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ตัวเธอแล้วก็ครอบครัวด้วย

ก็พยายามที่จะเข้มแข็งมากที่สุดค่ะตอนนี้
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าพิมก็ได้รับกำลังใจที่ดีมากจากทุกคน
รวมถึง กับจากคนที่บ้านด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเราพยายามที่จะให้กำลังใจกันแล้วก็ พูดกันแต่สิ่งดีอะ
ใช่พยายามที่จะให้กำลังใจกันมากกว่า
เพราะว่าพิมเชื่อว่าเรื่องนี้มันสร้างบาดแผลกับทุกคนในบ้านเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พิมก็คือเป็นพี่คนโตเราก็อยากที่จะให้ทุกคนแฮปปี้
แล้วก็เป็นปกติให้ได้ไวที่สุด
ครอบครัวคือครอบครัวค่ะแบบถึงจะมีการไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าพิมเชื่อเสมอว่าคุณแม่รักพิมมาก อืม ขอ นะคะ
ให้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้นะ
อีกหนึ่งสาวมาร่วมงานเดียวกันก็คือสาวเบสรักวนี
นี่คุณผู้ชมตั้งแต่โสดนี่บอกเลย
นับวันออร่าความสวยความแซ่บพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดนะ
เมื่อคืนเขามาลุกเป็นแบบว่าเจ้าหญิง
มาว่าทำเพราะประชดรักเก่าว่างั้น
เจ้าตัวบอกว่าหนูก็ทำใจไว้แล้วล่ะค่ะพี่
เพราะเจอถล่มจนเกือบชิน

ถ้ามีรักครั้งใหม่ก็พร้อมเปย์เหมือนเดิม
แต่ว่าตอนนี้หนูเนี่ยยังโสดสนิท
ส่วนกับหนุ่มคิวเทโอป้า
เขาบอกว่าจริงแล้วเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ
เราก็ดูแลตัวเองค่ะเพราะว่าว่างว่างก็เลยดูแลตัวเอง

เจอคนแซะเราว่าทำไงบ้าง ปกติค่ะ

ทำอะไรก็โดนไปหมดซึ่งตอนนี้คือ
มันเหมือนกับความรู้สึกเรามันมันอยู่ตัวแล้วมัน

ก็คงไม่มีอะไรหนักเท่าปีที่แล้วแล้วแหละ

สาเหตุของความสตองก็ต้องผ่านเวลาที่มัน

ได้เจอตัวก็เลยต้องให้
เคลียร์ข่าวแทนหวานใจน้องนิชา
กันหน่อยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เห็นไหมที่น้องเนี่ยโพสต์ข้อความแปลกๆแถมขึ้นจอดำแบบเนี้ยโอ้หลายคนแอบสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับคู่
กินของอร่อยรับรองหายปิดทิ้ง นะมันจะเยียวยาหมูกระทะด้วย